คุณผู้ชมครับคือเมื่อคืนนี้คืนสุดท้าย
พี่เอสุปชัยเขาก็เลี้ยงหมูกระทะ
ให้กับคนที่เป็นมดงานคอยจัดงานคอยรับแขก

แต่ว่าตอนที่เพลงนี้ดังขึ้นมา

คุณโมอามีนาบอกว่าฉันไม่ไหวแล้ว
ฉันรักและคิดถึงพี่โมของฉันเหลือเกิน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับพี่เอสุปชัยเลี้ยงหมูกระทะนะครับ
ทีมงานเบื้องหลังนะครับที่ช่วยงานพิธีไว้อะไรคุณแตงโม
พอเสร็จสิ้นงานก็มาที่บ้านพี่เอครับ
มีดารานักแสดงคุณพิงกี้สาวิกาคุณรัศมีแขคุณโมอามีนา
ที่เป็นสตาฟคอยรับรองแขกตลอดสามวันนะฮะ
ก็มากินข้าวแล้วก็มีการร้องเพลงกัน
ขณะที่คุณพิงกี้เนี่ยร้องเพลงจากนี้ไปจนนิรันดิ์ครับ
เพลงที่คุณแตงโมร้องบนเรือนะฮะนะฮะ
คุณโมอามีนากลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหว
แล้วร้องไห้ออกมาตลอดเวลาที่ได้ยินเพลงนี้เลยนะครับ

หลังจากเพลงจบคุณโมมีนาเปิดใจทั้งน้ำตา
บอกว่ามาเป็นทีมงานในพิธีไว้อะไรเต็มที่สามวันเนี่ย
จะทำเพื่อพี่สาวในวงการเป็นครั้งสุดท้ายครับ
คุณผู้ชมครับมันมีประเด็นที่เป็นคำถามออกมาถึงคุณโมอามีนาด้วย
คือคุณโมมินาหลังจากมาดูแลเรื่อง
ตอนนี้ทะลุหนึ่งล้านไปแล้วนะครับ
ตอบว่ายังไงเกี่ยวกับคำถามนี้ฮะลองฟังครับ
ไม่เป็นไรเลยเราแบบก็พี่ไม่อยู่แล้ว
หนูก็ดูแลเท่าที่หนูทำได้อะไรอย่างนี้

ก่งมาก หนูจะวิ่งตามพี่เบิร์ดทั้งงานอะ

แล้วหนูเก่งมากหนูรู้ว่าหนูต้องอยู่กับใคร
หนูทำสิ่งที่หนูทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดี
แล้วก็คนที่หนูรักคือพี่โมเขาเห็นเขาเห็นหมด

รับรู้เขารับรู้เขาเห็น โมเป็นคนหน้าเขา
คนหนึ่งการที่ปฏิบัติคนกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว

แสดงว่าคนคนนั้นคบได้เพราะว่าอะไรรู้เปล่า
เพราะว่าการทำบุญกับคนเนี่ยเราอย่าหวังว่าเขาจะต้องตอบแทนกลับมา
แต่การที่เราทำบุญกับคนที่เขาไม่อยู่แล้ว
เป็นการทำบุญที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเลย
นี่คือเป็นสิ่งที่สิ่งที่เยี่ยม
ว่าแบบเป็นยังไงบ้างยอดยอด follow
รู้แล้วก็บอกพี่เอาจริงป่ะเอากลับไปเลย
แล้วแบบว่าคืนมาได้ไม่ไรไม่เอาก็ได้หลาน
นี่แหละค่ะนั่นเป็นบรรยากาศหลังจากเสร็จงานกันแล้วนะคะ
ทีมที่ทำงานก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่บ้านพี่เอนะคะ